แต่คู่นี้มาดูซิว่าจะเป็นคนรู้ใจจะเปิดตัวแล้วหรือยังสำหรับคู่นี้คุณผู้ชมค่ะ
น้องเจ้านายกับน้องจูเน่หลายคน

เห็นออกมาแต่ละภาพเนี่ยแหมมันสุดยอดเลย

ซึ่งน้องเจ้านายเขายอมรับเองว่าจูเน่เนี่ยนะสนิทรองจากแม่ปิ่นนิดนึง

ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกว่ายอมรับว่าสาวจูเน่เนี่ยสนิทที่สุดรองจากแม่ปิ่นนิดนึง
ถัดมาไม่กี่วันนี่เลยจ้ะเป็นมากเลยออกงานคู่กันมาเลยคุณผู้ชมค่ะ
มาแล้วก็ต้องถามกันให้ชัดนะคะถามกันต่อหน้าเลยละกัน
ความสัมพันธ์ของคู่ลุ้นได้แค่ไหนมันจะเป็นอะไรต่อ
แต่งานนี้สาวจูเน่บอกเลยนะคะว่าสติดีมากคุมอาการอยู่รับมือกับพี่ๆสื่อมวลชนได้อยู่หมัด
แต่คนที่เขินแบบว่าตัวม้วนเนี่ยตัวเป็นเกลียวเนี่ยน้องเจ้านายเลยจ้ะ
ขอบอกเลยพี่สื่อเนี่ยนะเขาบอกได้เลยป่ะน้องเนี่ยถึงกับเสียอาการเลยนะ

ก็ ติดตามอยู่นะคะติดตามที่เขาให้สัมภาษณ์นะคะ ก็ก็ดีใจที่มีคนแบบชื่นชื่นชอบความแบบเคมีที่เราอยู่ด้วยกันนะคะ
ไม่แน่ใจว่าเราสนิทกันหรือเปล่า แต่ว่าเราว่าเหมือนเขาเรียกว่าไงหลังๆเราทำงานร่วมกัน

สนิทไหมสนิทไหม สนิทค่ะ ก็สนิทกันก็อาจจะได้ร่วมงานเพลงกันอะไรแบบ

คือตอนนี้โอ้โหยอดวิวในเพลงเขาก็เยอะนะ

ค่ะอาเชียร์กันต่อไปแต่ว่าไม่รู้จะมีละครด้วยกันหรือเปล่า